อยากเบรกอารมณ์มาดูอารมณ์ดีให้ได้อมยิ้มกันหน่อย
นี่เป็น เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ยายตุ๋ยยายตุ๋ยพาเพลิน
เพราะว่ายายตุ๋ยคุยโทรศัพท์กับเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน
เดี๋ยวไปฟังกันว่าอุ้ยแกว่าวลาว
อีสานมันจะสนุกสนานขนาดไหน
และยายตุ๋ยบอกว่าโสดแล้วสบายเหมือนอะไรรอฟังค่ะ
เจ็ดสิบสามเจ็ดสี่ก็ว่าท่านจะเป็นพี่ข่อยอ๋อข่อยเป็นสาวกว่าเจ้า ข่อย อ้ายเป็นสาวคือกันหากี่ข้อเอ้ยมึงมามาอยู่น้ำกันเอาเป็นสาวคือกัน แต่ว่าข่อยสิเป็นน้องเจ้าอยู่หังก็ว่าข่อยหังหลังงอม หก หก บู สาวเจ้า
ว่ะ ข่อยมักสิเป็ดยามไปแรงได้แม่ โอ้ยนั่นบ่เป็นดอก แต่ก็นอนธรรมดา เออดีดี เออห้วยห้วย
เว้ากันเออว่าซั่นดอก อันทั้งคนกับบ่มีบ่มีแฟนเลยพี่ บ่บ่บ่
บ่ ว่าอันนี้ก็สามสิบกว่าปีเลย เอ้ย ประมาณกันนั่นล่ะอีแม่ประมาณกันนั่นล่ะเออเออ
บ่สำบายคือหมานี่บ่มีผัวสำบายคือหมานี่

สบายเหมือนหมาเวลาที่ไม่มีผัวคือไม่มีสามีสบายเหมือนหมา

ตุ๋ยไม่เคยเจอไม่เคยเห็นหน้าคนปลายสายนะ
แต่พูดเหมือนสนิทกันมากเขาถูกคอกัน
เขาถูกชะตาเขาถูกคอกันแล้วก็เลยกลายเป็นแบบว่า
ทางนั้นเป็นยังไงอาจจะนอนแล้วต้องกินเหล้าก่อน

แต่ทางนั้นเขาไม่กินเหล้าเขากินข้าวแล้วก็นอนเลย
นี่เมาส์มอยกันมากเหมือนสาวเลยนะ

ใช่อายุก็ไล่กันค่ะคุณผู้ชม
คลิปนี้หลายคนเห็นแล้วดูแล้วก็อมยิ้ม
ต่อให้ฟังภาษาอีสานไม่ออกเลยนะ
แต่เห็นท่าทางของคุณยายตุ๋ยเนี่ยโอ้ก็ยิ้มตามแล้วนะ
คือทั้งฟังแล้วก็น้ำเสียงอะไรมันมันดี
ใช่นี่ยายตุ๋ยยังเคี้ยวหมากอยู่เลย
คลิปนี้ค่ะเพจที่นี่อำเภอม่วงสาม
ที่จังหวัดอุบลรัชธานีเขาโพสต์คลิปแล้วก็ระบุข้อความ
บอกว่าสบายดีโสดบ่มีผัวสบายคือหมา
สมัคร เอฟ ซี ยายตุ๋ยพาเพลิน
คลิปนี้ค่ะคุณยายเขาไม่ได้รู้จักกับปลายสายไง
คือลูกชายของคุณยายที่อยู่ปลายสายเนี่ยน่าจะรู้จักกับยายตุ๋ยมาก่อน
เพราะเมื่อกี้ยายตุ๋ยพูดว่าเห็นหน้าลูกชายแกแล้วก็ถูกชะตา
ถูกไหมแล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางลูกชายก็คงเห็นว่า
ยายตุ๋ยก็คงรุ่นราวคราวเดียวกับแม่
ให้เหมือนกับโทรศัพท์หากันคุยกันนะคะ
คุยกันแบบไม่เห็นหน้านี่แหละแต่ว่าพูดจาสนุกสนานถูกคอ
แล้วยายตุ๋ยเนี่ยก็น่ารักพูดแบบเปิดอกเลยแล้วก็ดูจริงใจจริงใจนะคะ
ชอบเหลือเกินไม่มีสามีสบายเหมือนหมา
มันสบายยังไง